คุณผู้ชมฮะมาดูปฏิบัติการของตำรวจกันหน่อยฮะ
ไปล่อซื้อจับกลุ่มยาบ้าให้คุณ
แล้วไปเจอผู้ขายแล้วก็วางแผนเข้าจับกลุ่ม
ปรากฏว่าคนขายยาบ้าหนีขึ้นไปบนชั้นสาม
แล้วหาทางออกทางลงไม่ได้กระโดดเลยฮะ
กระโดดลงมาจากชั้นสามโอ้โหนอนร้องควนคางโอดโอยเลย
เจ็บนิดนึงเจ็บนิดนึง
โอ้โหนี่กว่าเขาจะลงมากองตรงนี้นะคุณนะ
หนีขึ้นไปบนชั้นสามกระโดดลงมาบนหลังคาชั้นสอง
แล้วก็ตกลงมาที่ชั้นหนึ่งแบบนี้

เจ้าหน้าที่กู้ภัยตำรวจก็ต้องช่วยการปฐมพยาบาลก่อนนะครับ
ผู้ชายคนนี้คือนายอเนกช่างคมอายุสามสิบห้าปี
เป็นผู้ต้องหาฮะกระโดดตึกหนีการจับกลุ่มของตำรวจนะครับ
ขาทั้งสองข้างบาดเจ็บคุณดูตึกที่เขาหนีขึ้นไป

นี่ชั้นสามแล้วกระโดดลงมาที่หลังคาเนี่ย

เจ็บหนักแล้วฮะต้องพาส่งโรงพยาบาลกำแพงเพชรนะครับ
ตำรวจก็นั่งประกบไปตลอดเส้นทางเหมือนกัน
คือปฏิบัติการไล่ล่าจับกลุ่มตัวครั้งนี้นะฮะ
สืบเนื่องจากตำรวจสพเมืองกำแพงเพชรเนี่ย
สืบทราบมาว่านายอเนกเนี่ย
มีพฤติการจำหน่ายยาบ้าให้กับคนในพื้นที่
ขายาแล้วฮะตำรวจก็เลยวางแผนครับ
ส่งสายลับมาล่อซื้อนัดหมายในการส่งยาเสพติด

พื้นที่ตำบลท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร
เมื่อถึงเวลานัดหมายตำรวจแสดงตัวทันที
ผมร้อยตำรวจเอกปลอมตัวมา
จับกลุ่มทันทีแต่นายอเนกไหวตัวทันคุณ
โอ้โหใช้แรงฮึดนะฮะวิ่งหนีขึ้นไปบนชั้นสามของอาคาร
แต่ไม่สำเร็จต่อมานายอเนกเนี่ยยังมีแรงอยู่ฮะ
วิ่งออกไปบนระเบียงด้านหลังตึกครับ
ปีนข้ามเหล็กกั้นไปตึกข้างเคียง
นี่จังหวะนี้นะฮะ
เมื่อกี้ตอนลงมาแล้วนะก็ยังเดินได้อยู่ใช่ไหม โอ้โห
คุณจังหวะลงมาเนี่ยสองขารับแรงกระแทกเนี่ยแต่ก็กระเพกกระเพกไปแล้วฮะ
โอ้โหสักพักหนึ่งเจ็บคุณเจ็บเจ็บไปนอนบนคางโอดโอยอยู่ตรงนี้ฮะ

เออนะครับความสูงแต่ละชั้นแต่ละชั้นเนี่ยมันเป็นอาคารสูงนะคุณห้าหกเมตรนะ

หลังจากนี้หากผู้ต้องหารักษาอาการบาดเจ็บหายดีแล้ว
ตำรวจแน่นอนครับก็อายัดตัวดำเนินคดีตามกฎหมาย
คุณพอส่งถึงมือหมอที่โรงพยาบาลกำแพงเพชรนะ
เอ็กซาเรย์แล้วนะขาทั้งสองข้างนะ

ก็ตกมาจากนู่นชั้นสามอะ
หลายท่อนเลยนะคุณนะเออนะครับ
นิดนึง